ไอ้หวายเจ้าหวายมันเป็นไก่ชนคุณผู้ชม
แต่ไม่รู้ว่าอดีตเนี่ยน้องเคยเป็นอีกี้หรือเปล่า
เพราะชอบซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้ค่ะ

จากจากอีกี้เป็นอีไก่ไปซะแล้ว
เป็นอีน้องไก่นี่แหละค่ะ

เจ้าของเขาเรียกไอ้หวายเป็นไก่ชนแสนรู้นะคะ
เป็นไก่ชนที่อยู่ที่บ้านเลขที่ สามสิบห้า หมู่ สิบห้า บ้านห้วยหวาย ตำบลโคกสะอาด
อำเภอลำปลายมาสจังหวัดบุรีรำ
เจ้าของก็คือนี่ค่ะเขาถ่ายถ่ายภาพเอาไว้มีคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ระหว่างไปธุระ
เบาะท้ายเนี่ยค่ะมีเจ้าหวายไก่ชนพันลูกผสมนั่งซ้อนท้ายอยู่คล้ายกับสุนัขอะ
เราเคยเล่าไปว่ามีสุนัขชอบซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้
แต่เจ้าหวายเนี่ยเป็นไก่ลูกผสมระหว่างไก่ชนกับไก่บ้านทั่วไป
เจ้าของเขาบอกว่าเขาเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่ยังเล็กอายุประมาณเก้าเดือนแล้ว
และเจ้าหวายมีชื่อจริงด้วยนะชื่อว่าตั้งชื่อว่าเจ้าเพชรกรกฎ
ไม่ธรรมดาเจ้าหวายชื่อเล่นชื่อเล่นคือหวาย
เจ้าหวายเนี่ยเป็นไก่ขี้เล่นทุกครั้งเนี่ยนะคะที่ให้อาหารเนี่ยมันจะมานั่งด้วย
และมันก็ชอบซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้
ชอบนั่งเนี่ยซ้อนรถมอเตอร์ไซค์เป็นประจำเลย
และพอเจ้าหวายนั่งไม่ยอมลง
เจ้าของก็เลยอยากจะแกล้งด้วยการขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไป
ไหมพอขี่รถออกไปขี่ออกไปเฮ้ยเจ้าหวายไม่ลง
คุณดูดิทักษะการทรงตัวดีมาก เก่ง
ส่วนเจ้าหวายก็ยังอยู่เหมือนเดิมบนรถเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
สุดท้ายเนี่ยแหละค่ะเป็นยังไง
เวลาจะไปทำธุระที่ไหนอะไรยังไง

เพราะว่าชอบซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์สุดๆซึ่งเจ้าของเขาบอกว่าเคยมีคนมาถามขอ
ซื้อเจ้าหวาย หลายครั้ง แล้วแต่เจ้าของเขาบอกไม่ ไม่ ยังไม่มากพอ เฮ้ย เหรอไม่ ขาย โอ้ยไม่ขายสิเขารักของเขาอ๋อเขาเขาไม่ขายเขาไม่ขายเพราะเขากลัวว่าจะเอาเจ้าหวาย
ทำอย่างอื่นหรือเปล่าประกอบกับว่าตอนนี้มันมีความรักความผูกพันกันไปแล้ว
เขาบอกเขาจะเลี้ยงกันไปจนกว่าจะตายจากกันไปข้างหนึ่ง
คนที่เขาเลี้ยงเขาก็รักของเขาไงคุณ
บางทีเงินทองเนี่ยมันก็ไม่สามารถเอามาแลกเปลี่ยนกับความสุขอะไรได้หรอกจริง
เงินมันไม่สามารถซื้อทุกอย่างได้ถ้ามันไม่มากพอฝากไว้ด้วยค่ะ
ใช่แต่ถ้าไม่รู้จะเอาไปซื้อความสุขยังไง
เอามากองไว้ตรงนี้เดี๋ยวสอนให้
ถ้าคุณไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรบอกเราได้